จากนักร้องสาวสุดแซ่บสุดเซ็กซี่นะคะมาต่อกันนี่เลยค่ะ
กับนักร้องสาวหล่อขวัญใจแฟนคลับนะคะน้องแจ๋มพลอยไพรินนั่นเอง
ล่าสุดยินดีด้วยนะคะรถป้ายแดงมาไปรถสวยด้วย
นี่คุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ภาพคู่กับรถคันใหม่ป้ายแดงมาเลยนะ
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนี่น้องดูตัวเล็กไปเลยเพราะว่ารถเขาคันใหญ่นะ
มาพร้อมกับข้อความบอกว่าความสำเร็จเกิดจากความพยายามเล็กน้อย
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกวัน
ยินดีต้อนรับน้องเมทัลลูกชายของพี่เสือนี่นะรถเขาชื่อน้องเมทัล

สาวคนไหนที่อยากจะไปเป็นตุ๊กตาหน้ารถ

แล้วจะบอกเลยว่ารถคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของน้องแจ๋ม
ทำงานเก็บเงินซื้อรถคันนี้มาได้คุณ
ราคาเนี่ยเกือบสองล้านนะปาดเหงื่ออยู่นะราคา
ส่วนทางด้านแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยค่ะ
แล้วก็ซูมป้ายทะเบียนรถกันยกใหญ่เลยว่าได้เลขอะไรกันมา
งานนี้บันเทิงไทยรัฐของเราจัดไปเลยค่ะชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ
กไก่ศูนย์เก้าหกห้าบุรีรำเก้ามาอีกแล้วเห็นปะ
และล่าสุดน้องแจ๋มมาพร้อมกับคุณลุงคุณน้าก็นำรถไปให้พระอาจารย์ที่นับถือที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะคะ
ทำพิธีเจิมรถให้หน่อยแล้วก็พรมน้ำมนต์รอบทั้งคันเลย
ขับขี่ไปไหนจะได้ปลอดภัยนะมีสติอะไรกันด้วย
ย้ำทะเบียนรถอีกครั้งกไก่ศูนย์เก้าหกห้าบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ
ให้พระมาเจิมด้วยนะคะหมานเฮงกันนะคะ